คุณผู้ชมครับไปดูเจ้าหน้าที่สำนักงานพัฒนาสังคม

ผู้หญิงเร่ร่อนเนี่ยเขาอุ้มลูกอายุสิบวันเอง

มีเจ้าของโรงแรมใจดีนะฮะนี่ครับ
ให้ความช่วยเหลือเปิดห้องให้พักฟรีเลย
นี่ครับเป็นช่วงที่เจ้าหน้าที่ของสำนักงานพัฒนาสังคม
และความมั่นคงของมนุษย์ชนบุรีครับ
ลงพื้นที่ไปที่โรงแรมแห่งหนึ่งในซอยบัวขาว

ไปช่วยเหลือหญิงเร่ร่อนคนหนึ่ง

เขาบอกว่าอายุไม่กี่วัน
เดินอยู่กลางเมืองพัทยาลักษณะท่าทางก็อุ้มลูก
แกว่งไปแกว่งมากลัวจะเกิดอันตรายนี่
นี่ดูเดินเลยนี่ฮะ
โอ้โหคนก็กลัวจะเกิดอุบัติเหตุค่ะ
หลังจากชาวเน็ตนะครับโพสต์คลิปนี้ฮะ
เพราะว่าสงสารเด็กไม่รู้จะเป็นยังไงบ้าง
เนื่องจากแม่เนี่ยเหมือนคนเมาหรือคนสติไม่ดี

คือเธอตั้งท้องจนคลอดลูก
เพิ่งออกจากโรงพยาบาลนะฮะ

เมื่อวานนี้เองสิบพฤศจิกายน
ก็ขอให้เข้าช่วยเหลือโดยด่วนนะครับ
โดยมีตำรวจสพเมืองพัทยาไปตรวจสอบนะครับ
แล้วก็มีคนใจบุญเปิดโรงแรมให้เธอพักก่อนครับ

เขาเพิ่งคลอดลูกมาอะไรอย่างนี้
ก็เลยพากันไปเดินไปหาเขา
แล้วก็เลยบอกว่าขอดูเด็กหน่อยได้ไหม

เราก็จิ้มตอนแรกเรานึกว่าเด็กตายแล้ว

เดี๋ยวจะให้เงินหลานกินนมอย่างนี้

ชาวบ้านในซอยบัวขาวพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า

แล้วไม่รู้ว่าใครไงใครเป็นพ่อเด็กไม่รู้

อุ้มลูกมาซะแล้วนะครับเมื่อวานนี้เห็นเป็นครั้งแรก

เคยมาขอเช่าห้องพักอยู่คนเดียว

วันแต่ละวันก็เล่นยา

แล้วก็เคยจุดไฟเผาห้องพักเคราะห์ดีตอนนั้น

ล่าสุดนะครับก็ส่งตัวทั้งแม่ทั้งเด็กนะครับ

นี่เขาดูแล้วหมอดูแล้วนี่เพิ่งสิบวันเอง

แล้วจะช่วยเหลือกันต่อไปครับ ค่ะ

เกิดจากอะไรสักอย่างหนึ่งแน่นะคะ